นี้ค่ะระหว่างที่เราอ่านข่าวกันอยู่ในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว

คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่ามีคลิปใหม่แล้ว

ในเพจของทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเขาลงคลิปใหม่

จะเห็นเหตุการณ์บนเรือเหมือนมีการเอาขวดตีกันหรืออะไรแบบนี้เลย

ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปดูในเพจของทนายสิทธา
ทนายสิทธาก็โพสต์เอาไว้

ดูคลิปดูคลิปที่ทนายสิทธาโพสต์เอาไว้

แล้วก็มีคนที่ใช้โลกโซเชียลก็แชร์กันต่อไปด้วย
ทนายสิทธาก็เอามาโพสต์แล้วถามว่า
หลักฐานสำคัญชิ้นใหม่ช่วยกันพิจารณาหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือลำนี้

ไหนไหนดูต้นโพสต์ของทนายตั้มหน่อยซิขอดูขออ่านให้ละเอียดให้เห็นหน่อย

หลักฐานสำคัญชิ้นใหม่ช่วยกันพิจารณาหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือลำนี้
แฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรี
แต่ความจริงก็เหมือนกับว่าเขาก็มีคนแชร์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วทนายตั้มก็เลยเอามาแชร์ในเพจแล้วคุณผู้ชมก็เลยทักมา
ในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ของเรา
เราก็เลยไปตรวจสอบให้ไปดูให้แต่ทนายตั้มไม่ได้บอกนะคะว่าเรือของใคร

เขาบอกว่าลองเอาไปปรับนิดหน่อยแล้วจังหวะนี้เห็นชัดเลยนะ
ว่าเหมือนมีการยื่นอะไรยาวขึ้นมาฟาดคนที่ยืนอยู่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

ใช่เรือลำเดียวกันไหม ใช่ค่ะต้องตรวจสอบค่ะว่าคลิปนี้
ใช่เรือลำเดียวกันกับเหตุการณ์ของคุณแตงโมหรือเปล่า อ่า
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนครับ
คลิปนี้มีการทำร้ายกันบนเรือจริงหรือไม่อ่า
เพราะก็ต้องยอมรับว่าภาพมันก็ไกลใช่
แล้วมันก็มองเห็นไม่ชัดแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
คุณผู้ชมคิดว่ายังไงล่ะคะเราก็เนี่ย
เอาภาพมาให้ดูตามที่คุณผู้ชมทักมาว่ามีคลิปใหม่แล้วนะ
มีคลิปใหม่แล้วนะ เออแต่มันเหมือนกับมีใครสักคนสองคนเนี่ย
ชุลมุนอยู่ตรงหัวเรือตรงนี้เหมือนกับเงื้ออะไรมาแล้วนี่
แล้วตรงกลางก็เหมือนกับ ก็เห็นอะไรมาอยู่
จะเข้าไปอะไรยังไงหรือเปล่าตรงกลางเนี่ยฮะคนตรงกลางเงาดำเนี่ย อืม
ไปตรงนี้นี่เห็นไหมแต่ไม่ได้ตกเรือนะไม่ได้ตกเรือ
เรือลำเดียวกันหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ ใช่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงก็ไม่รู้
เพราะว่าใช่ค่ะมันยังไม่มีลงเวลาอะไรให้เห็นสำหรับคลิปตรงนี้ด้วยอะเนาะ
ค่ะแต่ชาวเน็ตเขาบอกว่าลองช่วยกันดูหน่อยเถอะ
ด้วยความที่ทนายตั้มโพสต์เอาไว้ด้วยแหละแล้วมันก็มีแฮชแท็ก
แตงโมต้องไม่ตายฟรี ค่ะ ครับ แต่ที่แน่ๆก็คือข้อมูลของทีมข่าว
ไทยรัฐนิวโชว์ที่ได้มาเนี่ยค่ะบอกว่าให้ทีมข่าวของเราเนี่ย
ลองกลับไปดูคลิปที่เราเคยนำเสนอข่าวนี่แหละ
วันนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่วนหาอยู่ตั้งหลายรอบ
นั่นแหละช่วงนั้นเนี่ยที่คุณแตงโมตกเรือ

ใครอยากดูอีกก็ส่งข้อความบอกไว้นะฮะ
เดี๋ยวจะหาจังหวะให้ดูอีกรอบนึง

มีอยู่คนนึงเขาก็หากล้องวงจรปิดอยู่ทุกวันนะคุณเขียนมาสอน

ไปทุกวันลงพื้นที่หาอยู่ทุกวัน

สสเต้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยนะครับ
คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะ

เพราะว่าพี่เต้พระรามเจ็ดเนี่ยบ้านอยู่แถวพระรามเจ็ด

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ที่บ้านด้วย

ลงพื้นที่ท่าน้ำวัดเทวราชกุญชร
บอกว่าต้องการหาหลักฐานกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
จะหาจุดที่มีการตกเรือ

ผิดสังเกตที่เกิดขึ้นกับคุณตังโมให้ได้
นี่นะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดท่าน้ำวัดเทวราชกุญชรนะครับ
นาฬิกาห้าสิบสามนาทีคืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุ
คุณเต้นี่ฮะทีมข่าวของเราไปด้วยนะฮะ
จะเห็นเรือสปีดโบ๊ทของคุณปอ
ที่มากันหกคนเรือขับมาลักษณะไม่ไวมาก
ถามว่าจะไปไหนมุ่งหน้าไปทางท่าเรือเทเวศ
บนเรืออยู่ด้านหน้าสุดสองคนถัดมาสองคนนะ
มีคนขับหนึ่งคนด้วย ส่วนฝั่งขวาหลังคนขับมีอีกหนึ่งคน
ลักษณะนั่งหมดแรงอยู่อันนี้จากคุณเต้มงคลกิจที่ไปได้มานะฮะ ค่ะ
จากนั้นคุณมงคลกิจนะพี่เต้ไปตรวจกล้องวงจรปิดที่เป็นของเอกชน
อยู่ตรงข้ามอยู่ตรงท่าเรือข้ามฟากบวรมงคล
เป็นการเช็คจำนวนคนบนเรือขากลับคุณเต้เขาบอกเขา
อยากรู้ว่าไปหกคนขากลับกลับกี่คน
คุณเต้บอกว่าช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีสามสิบสองวินาทีในคืนวันนั้น
ตรงท่าเรือข้ามฟากบวรมงคล
พี่เต้บอกผมนับเนี่ยเหลือห้านะ

เต้บอกว่าเมื่อเรือมาถึงท่าเรือเทเวศมันมีทุ่นตก
ถัดจากทุ่นตก สี่ถึงห้า วินาที ใคร
คล้ายเงาอะไรบางอย่างมันตกน้ำ

จากนั้นเรือเนี่ยเหมือนพยายามเบรก

มีคนยืนหน้าเรืออยู่สี่คน
คนขับหนึ่งคนเหลือแค่ห้าจริง
ก่อนจะข้ามฝั่งไปทางสะพานพระรามแปดแล้วก็วกกลับ
แต่จุดนี้พี่เต้บอกผมดูก็ไม่ค่อยชัด
ภาพวงจรปิดก็คือภาพที่เราเคยดูใช่ไหมอ่าแต่

มันเหมือนกับเหลืออยู่แค่ห้าคนขากลับ

ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าเหลือห้าคนขากลับ
สองนาฬิกาห้าวินาทีสามสิบสองวินาที ค่ะ

นี่แต่ว่าตรงนี้แหมคุณมงกิจคุณมงคลกิจบอกเขาก็มองไม่ค่อยชัด
มันเหมือนมีการโยนทุ่นแล้วมีคนตกน้ำ
เต้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวสะพานสังฮีด้วยนะครับ
แต่ภาพมันไม่ชัดเจน เลยไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งในจุดใกล้กัน
กล้องของโรงแรมเนี่ยเขาบอกเขาเก็บภาพเอาไว้ได้แค่เจ็ดวัน
นี่มันผ่านมากี่วันแล้วล่ะตั้งแต่เกิดเหตุสิบสามวันแล้ว
ก็เป็นระยะเวลาในการเลี้ยวโค้ง มีการลักษณะคือพอพอมีเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างตก
แล้วก็ประมาณสามวินาทีก็มีลูกทุ่นตกตาม
เมื่อมีลูกทุ่นตกตามปุ๊บเลื่อนไปแป๊บนึงประมาณสักสามสี่วินาที
คนบนหน้าเรือทั้งหมดยืนขึ้นทั้งหมดประมาณสี่คนด้วยกัน
แล้วก็คนขับแล้วตามแสงและเงาเราเห็นแค่เหลือห้าคน
ก็จะสังเกตว่ามันมีลักษณะคล้ายคนโดดหนีลงไป โดดหนีลงไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการสนับสนุนสนับสนุนแนวคิดว่าเอ้ย มีการ โดดลงน้ำ ที่ท่าเรือเทวราชไอ้ท่าเรือเทเวศเนี่ยจริงหรือไม่จริง
เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราต้องต้องสืบก่อน
แต่บางจุดก็เราก็ได้เห็นกันมาบ้างแล้วนั่นแหละ แต่คุณเต้เขาอยากไปดูให้มันชัดขึ้นนะครับ
นี่ฮะสสเต้มงคลกิจบอกว่าพรุ่งนี้จะไปขอพบผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
ไปขอดูกล้องวงจรปิดที่โรงไฟฟ้าตรงจุดหลังสะพานพระรามเจ็ดซึ่งมีอยู่สิบตัว
จะนำหลักฐานทั้งหมดไปใช้สนับสนุนสมมุติฐานของตัวเอง ค่ะ
ที่ว่าคุณตังโมเนี่ยตกน้ำที่แถวท่าเรือเทเวศ จะตกแถวนั้นจริงหรือไม่
แล้วก็จะหักล้างคำให้การของห้าคนบนเรือด้วย
แล้ววันนี้คุณมงคลกิจยังโพสต์โพสต์แบบลอยๆนะฮะไม่รู้สื่อไปถึงใครหรือเปล่า
นี่บอกให้รับสารภาพซะ รับสารภาพทุกอย่างด่วน
ขอจริงๆอย่าช้าเพราะถึงอย่างไรผมไล่จนเจอแน่ๆ ฝากตำรวจนะอย่าไปเชื่อคนที่ถูกที่กำลังทำที่ที่อยู่ในเข้าข่ายผู้กระทำความผิดอย่าไปเชื่อเขา
ครั้งมันก็พูดไม่เหมือนกันสิบครั้ง ทั้งห้าคน เราจะไปฟังจำเลยทำไมเราต้องฟังพยานแวดล้อมเพราะว่าพยานบุคคลเนี่ย คือพยานที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ นั่นคือเขาเรียกเป็นพยานที่อ่อนมากนะครับ
อย่างเช่นผมบอกว่าผมเป็นคนฆ่าเอง
ตำรวจต้องหาให้ได้ว่าผมใช้อาวุธอะไรฆ่าฆ่าเมื่อไหร่มีพยานสนับสนุนอะไรบ้าง
และพยานที่เป็น พยานแวดล้อมที่ไม่ใช่คนเนี่ยเป็นพยานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะค่อนข้างชัวร์สุด ชัวร์สุด
ทีมข่าวเราที่ลงพื้นที่ไปวันนี้ก็เลยไปคุยกับเจ้าของท่าเรือข้ามฟากวัดบวรมงคลนะฮะ
นี่ครับพี่มณีรัฐ ค่ะ นี่นะฮะสสเต้ก็มาถามข้อมูลด้วย
พี่มณีรัฐเนี่ยบอกว่า ช่วงสี่ทุ่มคืนวันเกิดเหตุนะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยนอนหลับอยู่
ได้ยินเสียงเรือสปีดโบสต์วิ่งผ่านหน้าบ้าน
คือไม่ได้ยินเสียงคนบนเรือพูดอะไรกันเลยนะได้ยินเสียงเครื่องเรือ
แต่สิ่งที่มั่นใจก็คือเรือลำนี้ วิ่งไปด้วยความเร็วสูงมาก
เพราะฟังเสียงจากการที่น้ำกระทบเรือเรือกระทบน้ำแบบนี้เนี่ยมั่นใจเลยว่าโอ้โห เร็วจริงๆ
คืนนั้นมีเรือสปีดโบ๊ทลำเดียวที่ผ่านท่าเรือแถวนี้
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคือลำของคุณแตงโมนี่แหละที่นั่งไปด้วยไม่มีลำไหนแล้ว
แต่อันนี้มันไม่ใช่ขึ้นกระแทกฝั่ง
ลักษณะคือมันตีน้ำ ตีน้ำแต่ว่าตีด้วยความเร็ว ใช่ เร็วๆปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
เร็วมาก ณตอนนั้นเราได้ยินเสียงคนคุยกันบนเรือนะครับ
ไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงเรือเรือกระแทกน้ำ อืมคุณผู้ชมคะ
คือตอนนี้เห็นคุณผู้ชมหลายท่านโพสต์กันในโลกโซเชียลพี่อุ๋ย
ว่ายังไงฮะ แล้วก็แชร์ข้อมูลกันว่าเดี๋ยวรอฟังนะวันศุกร์
เนี้ยเดี๋ยวตำรวจจะแถลง มันมีข่าวตั้งแต่เมื่อวาน
สรุปคดีปิดคดีคุณตังโมเดี๋ยวจะจบแล้ววันศุกร์
นี้จบ คนแชร์กันเยอะค่ะเราไปตรวจสอบให้ว่าครับ

คือทางทีมข่าวของเราบอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ยังไม่ได้มีการกำหนดว่าวันศุกร์นี้จะมีการแถลง
ปิดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
ที่สำคัญตอนนี้ยังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่เลยนะคะ
คาดว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ถึงจะรู้ผลการตรวจสอบ

เพื่อให้เกิดความรอบครอบต่อคดี
ซึ่งเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน

ซึ่งไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมหรือเปล่านะคะ
แต่เป็นภาพที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ว่า
เหมือนกับมีการทะเลาะกันมีอะไรตีกันที่หัวเรือแบบนี้
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่คนบอกว่า
มีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือหรือเปล่า
แล้วมันจะใช่คลิปภาพเมื่อสักครู่หรือเปล่า
แหล่งข่าวของเราบอกว่าแนวทางการสืบสวน
ไม่มีเหตุบ่งชี้ว่ามีการทำร้ายร่างกายนะคะ

ตำรวจยังไม่พบยังไม่มีเหตุบ่งชี้ว่ามีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือ อืม
และร่างของผู้เสียชีวิตมีญาติและเพื่อนได้ดูแล้ว
ถ้ามีการถูกทำร้ายต้องมีร่องรอยให้เห็นค่ะ
อันนี้ข้อมูลจากทางตำรวจนะคะ

ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการอีกครั้ง
ก็ยังไม่มีกำหนดที่ชัดเจนนะคะ
สรุปก็คือศุกร์นี้ยังไม่ได้มีการแถลงปิดคดี
หรือว่าสรุปคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนะคะ
คือมันมีข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ว่าตอนที่ตำรวจแถลงข่าวเมื่อวานก็บอกอยู่เหมือนกัน
บอกว่าที่ว่าจะแถลงสรุปคดีวันศุกร์นี้เนี่ย
คงต้องรอไปก่อน

คือที่ตำรวจบอกว่าต้องรอเนี่ยก็คือรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์

ถูกส่งไปที่นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ

ส่งผลต่างเนี่ย

ถาบัน ช่วยชันสูตรและจะรอผลอย่างละเอียดคาดว่าอีกประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์
หรือว่าจะสัปดาห์หนึ่งก็ยังเร็วต้องการดูว่าบาดแผลบนร่างกายของคุณตังโม
โดยเฉพาะที่ขา เป็นบาดแผลที่เกิดขึ้น ก่อนหรือว่าหลังการเสียชีวิต
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะสำคัญมากค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีผลต่อการแจ้งข้อหากับคนที่อยู่บนเรือ

เพราะฉะนั้นต้องรอ ต้องรอคือต้องการผลอีกสองสถาบันเลยนะฮะส่งไปนะฮะ

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมีจากสถาบันเดียวนิติเวชตำรวจเดี๋ยวสังคมจะ มีข้อสงสัยเคลือบแคลง
เลยส่งไปอีกสองสถาบันเลย ถ้าได้ผลมาแล้วยืนยันได้ว่าบาดแผลบนร่างกายคุณแตงโมเนี่ยจะจุดไหนก็แล้วแต่
เกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเสียชีวิตมันจะมีผลต่อการไล่สืบสวนสอบสวนหรือว่าแจ้งข้อหากับคนที่อยู่บนเรือ ใช่
และต้องชัดด้วยค่ะนอกจากเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเสียชีวิตเนี่ยนะคะเ กิดขึ้นจากอะไร คือเป็นแผลที่โดนอะไร ก็จะมีใบพัดมีอะไรเอ่ยที่อยู่ที่เรือเนี่ยไปเทียบเคียงกับบาดแผลของ คุณแตงโมที่ขาด้วย ครับอ่า นั่น ครับหรือว่าตามใบหน้าอีกใช่